หนึ่งเรื่องราวที่แชร์กันในโลกโซเชียล

ขณะที่เขากำลังจะกินบิงซู
ฉันสั่งบิงซูมาฉันกำลังจะกินบิงซูเลย
แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นแบบนี้

ไอ้เกด

คือคุณคะโผล่มาแบบนี้

ไม่รู้ใครไม่รู้เดินมาจากไหน

ขอกินมั่งดิ แล้วก็เดินหนีไปเลย แค่นี้เลยอย่างนี้ก็ได้เหรอคือเรื่องราวนี้ถูกโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของเขานะคะ
เป็นคลิปสั้นสิบสามวินาทีก็คือมีแค่นี้ ดีนะถ่ายคลิปเอาไว้อยู่อะ
เขาบอกว่ายังไงนะบิงซูแสนอร่อยแต่ต้องหายไปก็คืองานนี้วิปครีมไปทั้ง ทั้งวิปครีมเลย นี่ไง
เนี่ยเขาเขียนข้อความเป็นแคปชั่นบอกว่าหมดกันบิงซูแสนอร่อยของแฟนฉัน
คนเมามาจากไหนไม่รู้งาบวิปครีมไปด้วยทั้งถ้วย แล้วจากไปอย่างไม่ใยดี
พร้อมกับมีการติดแฮชแท็กอยู่พัทยาต้องระวังตัว ทำให้ มีการแชร์ และแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กันเยอะมากเลยคุณผู้ชม เฮ้ยพัทยาเหรอ อืม
คอมเมนต์เขาก็มองเป็นเรื่องขำเนาะคือตอนแรกมันเหมือนเป็นเรื่องขำนะ
แต่บางคอมเมนต์เขาก็เตือนนะคะให้ระวังเพราะว่าเราไม่รู้พฤติกรรมของผู้ก่อเหตุ
แล้วเขาเป็นใครก็ไม่รู้ไม่ได้มาด้วยกันอะแน่นอนอะเออ
ตลอดข่าวของเราติดต่อไปหาคนที่โพสต์คลิปนี้
แล้วก็คุณน้ำอายุยี่สิบหกปี
เป็นเจ้าของร้านเครื่องประดับบนห้างสรรพสินค้า
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากที่เปิดร้านประมาณสี่ทุ่มของวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม
ที่ผ่านมาปิดร้านหลังจากปิดร้านก็พาตัวเองกับแฟนไปกินบิงซู
คิดว่าจะไปกินบิงซูร้านประจำไปสวีทกันหนุ่งกันหนิงป้อนกันอะไรกัน

คือแฟนเนี่ยเขาจะพากันไปกินของหวานแบบนี้อยู่แล้ว
คู่นี้เขาชอบพาไปกินบิงซูร้านนี้
แล้วก็ตักกินขอบก่อนคุณนึกออกไหม
บางคนก็จะเหลือตรงกลางเป็นยอดเอาไว้
เก็บวิปครีมเอาไว้กินทีหลังของอร่อยว่าแบบนี้
จังหวะที่กำลังถ่ายภาพเล่นกันอยู่นั้น

มีผู้หญิงคนนี้สวมกางเกงขายาวกับใส่เสื้อชั้นในตัวเดียว

เดินเข้ามาด้านหลังแล้วกระซิบบอกว่าขอกินแน่
แล้วก็หลังจากนั้นก้มลงใช้ปากงาบไปที่วิปครีม
แล้วด้วยความตกใจเขาก็รีบกระโดดหนีไปเลย
แล้วหญิงสาวคนนั้นก็เดินจากไปพร้อมกับมีการเอะอะโวยวาย
แล้วก็เอาเสื้อไล่ฟาดฟันอะไรไปตลอดทาง
ไปฟังเสียงคุณนัทเล่าเหตุการณ์นี้กันสักหน่อยค่ะคุณผู้ชม
จังหวะที่ถ่ายรูปแฟนเสร็จเนี่ยนะก็เหมือนมีผู้หญิงคนนึงนะคะ เดินเข้ามาแล้วก็งาบบิงซูไปทานเลยนะคะ
โดยที่เราไม่ได้ทันตั้งตัวนะคะ ตอนนั้นก็ตกใจมากๆเลยค่ะ
แล้วเอ่อคือกล้องเนี่ยเราก็ยังไม่ได้ปิดนะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นโหมดวิดีโอด้วยนะคะ

พอเราได้สติเนี่ยเราก็เรียกพี่ผู้หญิงเขากลับมาทานนะคะ
แต่ว่าด้วยความที่พี่ผู้หญิงเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรเขาก็เดินเลยไปแล้วก็เอาเสื้อฟาดคนข้างทางไปตลอดทาง
เลยค่ะ ก็เลยไม่ได้กลับมาทานต่อ
เออก็ไม่มีใครกล้าจะกลับมาทานต่อนะคะ
คุณพัฒน์ก็พูดถูกคือคุณคุณพัฒน์เขาคิดว่าผู้หญิงปริศนาคนในคลิปนี้น่าจะเป็นคนเร่ร่อนค่ะหรือว่าจะเป็นคนที่สติไม่สมประกอบ
ก็เลยไม่ได้จิตติดใจเอาความอะไรก็ถือว่าโชคดีที่ไม่ได้ถูกเธอทำร้ายหรือว่าไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเนาะ
คุณพัฒน์ก็เลยอยากฝากให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องค่ะตรวจสอบหน่อยแล้วก็ควบคุมคนกลุ่มนี้ให้อยู่ในสถานที่ที่เหมาะสมนะคะ
ให้ได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดเพื่อป้องกันการเกิดเหตุร้ายกับนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ
คุณผู้ชมมีเรื่องราวที่น่ายินดีหลังจากที่คุณพัฒน์เนี่ยโพสต์คลิปนี้ลงไป
น้องสาวของผู้หญิงคนนี้ในคลิปอะค่ะ ติดต่อมาเลยค่ะติดต่อ หาคุณนัทแฟนเขาเพราะว่าเขาบอกว่าเขาตามหาพี่สาวมานานแล้ว อ๋ออ้อ อ๋อ
พี่สาวป่วยแล้วหนีออกมาเขาก็เลยคิดว่าพี่สาวเขาเสียชีวิตไปแล้วจนกระทั่งเขาได้มาเห็นคลิปคลิปนี้
เขาบอกเลยนะเขาดีใจมากที่พี่สาวของเขายังมีชีวิตอยู่เขาต้องขอโทษแทนพี่สาวที่ทำพฤติกรรมแบบนั้นแล้วก็ทำให้ตกอกตกใจ
เบื้องต้นทางคุณพัฒน์ก็ประสานไปกับหน่วยงานต่างเพื่อจะตามหาผู้หญิงปริศนารายนี้
เพื่อพากลับบ้านที่จังหวัดจันทบุรีตามที่น้องสาวเธอติดต่อมา ล่า อืม
สุดเจ้าหน้าที่เจอผู้หญิงคนนี้แล้วค่ะ หลังจากนี้ก็จะมีการติดต่อญาติเพื่อพากลับบ้านแล้วก็เดี๋ยวไปรักษาตัวกันต่อไปครับ
แล้วก็เรื่องนี้คิดว่าจบแบบแฮปปี้เอ็นดิ้งเลย
ใช่นะถือว่าเป็นโอกาสดีแหละนะคะ
ที่ทำให้ครอบครัวเขาได้เจอกันแม้ว่าตอนแรกจะตกใจเล็กน้อย